เตือนฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จนเป็นเหตุระทึกที่น้ำตกผาลี่จังหวัดกาลสิน
เด็กสามคนต้องซ่อนตัวในโขดหิน
รอคนมาช่วยไม่งั้นถูกน้ำป่าซัด
จะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรติดตามในรายการ
ส่วนพิษโควิดแท็กซี่จอดตายทำแบบนี้ซะเลยครับ
ปลูกผักสวนครัวบนหลังคาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
เอ๊ะหรือประชดหน่วยงานที่ไม่ช่วยเหลือ
และหนึ่งในนั้นคือรัฐเกล้ายอด
วันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมไปคุยกับคนออกแบบพี่ผักกาด
และไปสำรวจพาหุรัฐสำเพ็งออเดอร์รัดเกล้ายอดเพียบ
ส่วนที่บุรีรำคึกคักเที่ยวประสาทเขาพนมรุ้ง
และไปเทศกาลลูกชิ้นยืนกิน

และชาวต่างชาติ cover เอ็ม วี ลาลิซ่าอย่างที่เห็นนี้แหละครับ
และอีกหนึ่งปรากฏการณ์นั่นก็คือนี่ครับลูกชิ้นยืนกินนี่
รายการของเราเนี่ยออเดอร์มาจากบุรีรำแท้เลยนะฮะ
หลังจากที่ทางลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง
บอกว่าโหเธอคิดถึงลูกชิ้นยืนกินน้ำจิ้มรสเด็ด
ตอนนี้ยอดขายลูกชิ้นที่บุรีรำขายดิบขายดี
จนเราต้องออเดอร์มาให้คุณผู้ชมได้เห็นจริงนะฮะ
ผมก็เลยพาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำซะหน่อยนะฮะ
ไปดูสถานที่ที่เขาขายลูกชิ้นยืนกินกัน

โอ้โหหลากหลายเจ้าอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟ
คุณผู้ชมฮะใครไปที่นั่นก็จะรู้เลยว่า
ลูกชิ้นยืนกินเป็นเอกลักษณ์ของคนบุรีรำเขา

เขาบอกว่าต้องยืนกินแบบนี้นะฮะ

คนจะไปกินก็จะนิยมยืน
แล้วก็เอาลูกชิ้นจิ้มกินกับน้ำจิ้ม

ปากว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกิน
ก็ปรากฏว่าร้านขายลูกชิ้นที่บุรีรำ

เขาจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ถึงวันพระสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
ที่หน้าสถานีรถไฟบุรีรำนะครับ

เป็นเทศกาลประจำปีจัดมา สามถึงสี่ ปีแล้ว
แล้วก็มีการแสดงมีการประกวดประชันกัน
แล้วก็ที่สำคัญมีการแข่งขันกินลูกชิ้น
ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ

เทศกาลลูกชิ้นยืนกินได้ทันอยู่นะครับ
เพราะว่าจะหมดเทศกาลคือวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับ
หรือว่าใครไปหลังเทศกาลแล้วนะฮะ
ก็ไปกันได้เพราะว่าเขาเปิดขายกันทุกวัน
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

แบบที่รายการของเราออเดอร์เป็นตัวอย่าง

ก็คือประสาทพนมรุ้งนั่นเองนะครับ
กระแสที่หลายคนอยากไปท่องเที่ยวที่ประสาทพนมรุ้ง
จำลองขึ้นมาจากประสาทพนมรุ้งนั่นเองนะครับ
ซึ่งปกตินะครับในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้
วันละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเท่านั้น
แต่ว่าพอมีกระแสของลิซ่าก็มีคนขึ้นมาเที่ยวเพิ่ม
เป็นวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากโบราณสถานส่วนด้านหน้า

ซึ่งประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างหลัก
แก่โคปุระหรือว่าซุ้มประตูทางเข้า
ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้นะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเนี่ยก็จะเปิดให้เยี่ยมชมทุกวันเลยนะครับ
ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น
และอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่กลายเป็นสิ่งที่หลายคนสนใจจริง

แน่นอนครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดที่สำเพ็งพาหุรัฐกันก่อน
เขาบอกว่าที่สำเพ็งและพาหุรัฐฟื้นขึ้นมาได้
เนื่องจากกระแสรัฐเกล้ายอดและมีลูกค้าเนี่ยไปถามหาไปหาซื้อกันเต็มเลยนะฮะ
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปที่พาหุรัฐกันนะครับ
โอ้โหเดินสำรวจพาหุรัฐแล้วมาเจอร้านนี้แล้วฮะ
ร้านที่ขายรัดเก้ายอดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันนะฮะ

โอ้โหกระแสลิซ่ามาดังนั้นต้องมาเจอลิซ่ากันหน่อยฮะ

สวัสดีครับ นึกว่าลิซ่าซะอีกแม่ สวยจริง
วันนี้มีคนแต่งให้ค่ะ อ๋อเหรอฮะนี่เจ้าของร้านนะ พี่ครับ ค่ะ
ถามหน่อยโอ้โหพอลิซ่าแต่งองค์ทรงเครื่องแบบที่พี่ใส่เลยแบบนี้
ค่ะแล้วเป็นยังไงฮะสินค้าที่ขายอยู่ที่พาหุรัฐแห่งนี้
ก็ขายดีมากเลยค่ะยิ่งเป็นพวกรัฐเก้ายอดพวกนี้นะ
จะออกเกือบทุกตัวเลยโอ้โหเห็นเขาว่าเพราะกระแสลิซ่า
ค่ะใช่เลยค่ะ อืมแต่ก่อนนี้ขายได้เท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเงียบมาก ยิ่งตอนโควิดนี่ไม่ไม่มีออเดอร์เลย พอลิซ่าออก เอ็ม วี เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
กฏการณ์ใหม่ของร้านไหมฮะ ดีใจมาก ออเดอร์มาตลอดค่ะ

พอช่วงเย็นมาเพิ่มออเดอร์เข้าไปเรื่อย
เป็นห้าสิบถึงร้อยได้เลย
ถามเรื่องราคาอีกนิดนึงนี่อย่างนี้อย่างนี้
ขายยังไงบ้างครับสมมุติสี่ชิ้นนี้อะ ก็เอาจากราคาที่ถูกถูกที่สุดก่อนนะ
ที่วางอยู่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ทำไมถึงถูกสุดด้วยฮะ ครับ เป็นงานประดับกระจกค่ะ
แล้วก็ไล่มาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครับอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นหน่อย
ก็จะใหญ่ขึ้นมา ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็มาถึงงานที่ประดับเพชร อืม ครับ โอ้
คือคือจะแน่นกว่านี้นะเพชรแน่นกว่านี้ เพชรแน่นกว่าเวลาโดนไฟหรืออะไรมันจะวิบวับกว่าค่ะ ครับ
แล้วก็ เนี่ยแหละครับ ครับส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นขายดีที่สุดค่ะ
ประดับเพชรแต่ว่างานเขาค่อนข้างละเอียดที่สุด ราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน บาท ค่ะ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เห็นรัฐเก้ายอดแล้วทีนี้ต้องเต็มเครื่องเต็มยศอ่า
ต้องมีชุดด้วยสวัสดีครับ
ครับเป็นคนทำชุดใช่ไหมครับ โอ้โหตอนนี้เป็นยังไงฮะ ใช่ค่ะ
ออเดอร์ กระแสลิซ่ามาก็ต้องชุดแบบลิซ่า ก็เพียบเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงไหนโชว์ให้ดูหน่อยนี่นี่แค่เป็นตัวอย่างนะ อันนี้ตัวอย่างค่ะ
ยังยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ครับคนมาสั่งเขาสั่งไงฮะ
บอกว่าเอาให้เหมือนลิซ่าเป๊ะอย่างเงี้ย เหมือนเป๊ะมันก็จะแพง
คล้ายๆเนาะ พูดถึงกระแสของลิซ่าหน่อยฮะ คล้าย
ทำให้เราแบบว่าต่อยอดเรื่องของอาชีพในช่วงนี้นะพี่เนาะ ใช่ค่ะ
โควิดฮะมันยังไงบ้างฮะ ก็ตอนโควิดก็โหเหมือนเหมือนจะตายค่ะ
นอนอยู่บ้าน หลายเดือนมากนอนไม่มีอะไรจะกิน อ่าฮะ ครับ
พอกระแสนี้ออกมา อุ๊ยเราก็ตื่นเต้นเปิด ร้านเลยลูกค้าก็ มาเลย อ่าฮะ
เจ๊ทำนี่สิกระแสมาแรงก็ภูมิใจดีใจนะคะ
ว่าของไทยวัฒนธรรมไทยเราไปดังที่ต่างประเทศ ค่ะ อ่าฮะ
โอ้โหซื้อใหญ่เลยพี่วันนี้มาซื้ออะไรฮะ ซื้อพวกรัดเก้าครับผม
ครับทำไมถึงต้องมาซื้ออะฮะ ก็ผมเป็นร้านเช่าชุดนะครับ
พอลิซ่าแต่งมาแบบนี้แล้วมีผลยังไงต่อร้านพี่ไหม?
ก็มีลูกค้าถามหาครับเราเราก็ต้องหาเข้าร้าน อ่าฮะ
เพราะไม่งั้นเราก็ลูกค้ามาก็ไม่มีให้เขา
โดยเฉพาะนี่ใช่ไหมครับพี่รัดกล้าวอะไรต่างนี้
นะครับก็เลยต้องมาหาซื้อ มาเรื่อยนะนี่ ต้องหาซื้อครับ
นี่ มีหลายขนาด
ก็ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับที่ขายรัดกล้าวยอดได้เป็นอย่างดีเลย
เพราะว่ามีกระแสตอบรับการออเดอร์เนี่ยเพียบเลยออเดอร์ปังทุกวันเลยนะฮะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ารัฐเกล้ายอด
สวมใส่อยู่บนศีรษะของน้องลิซ่าของจริงนั้นใครเป็นคนออกแบบ
ดังนั้นรายการเล่าสู่กันฟังของเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนออกแบบ
นั่นก็คือพี่ผักกาดนั่นเองและพี่ผักกาดอยู่ในรายการกับเราแล้ว
สวัสดีพี่ผักกาดนะครับสวัสดีครับ

มันเป็นปรากฏการณ์เนาะพี่ผักกาดเนอะ
เรื่องของรัฐเกล้ายอดเครื่องศีรษะที่น้องลิซ่าใส่
พี่ผักกาดเป็นผู้ออกแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเป็นคนออกแบบรัดเกล้ายอดให้น้องลิซ่าในมิวสิกวิดีโอนี้ครับ
อย่างแรกต้องบอกเลยว่าภูมิใจมากที่นี่เป็นส่วนหนึ่ง

เพราะจริงๆแล้วคือคนที่ดีลงานกับทางสไตลิสต์ของเกาหลี
หรือว่าของน้องลิซ่าเองนี่คือพี่หมูอาซาว่านะครับ
แล้วก็พี่หมูก็เล็งเห็นว่าเอออยากจะมีเครื่องประดับ

แล้วก็โครงสร้างของรัดเกล้ายอดหรือเครื่องประดับไทยที่กัดมีอยู่
ให้พี่หมูเลือกหน่อยที่ว่าอันไหนจะเหมาะกับ

ก็เลยแต่งเติมให้ให้มันดู modern ขึ้น
แล้วก็ให้ดูพิเศษขึ้น ครับ

โดยส่วนตัวเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าอยู่แล้ว
คือทำอะไรติดตามอยู่แล้ว

เราเรียกอะไรฮะรัฐเกล้ายอดหรือเรียกชะดา

กับเครื่องประดับบนศีรษะของของนางละคร
ถ้าไม่ใช่คนที่ เอ่อเรียนมีความรู้เรื่องเรื่องนาฏศิลป์
หรือว่าเรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทย

คือส่วนตัวคนก็จะเรียกชฎาชฎาชฎาเรื่องปกติ

ก็คือเป็นเครื่องประดับของนางละคร
นางรำผู้หญิงอยู่แล้วครับ

ก็จะมีคำเรียกเฉพาะลงไปอีกครับ
แต่ทีนี้ถามถึงโปรเจกต์ของพี่ผักกาดด้วย
เห็นบอกเพื่อเอาใจแฟนคลับใช่ไหมฮะ
ในการที่จะได้ใส่รัดเก้ายอดแบบว่าน่ารัก
น่ารักหน่อยหรือว่าใส่ง่ายหาซื้อง่าย

คือจริงๆแล้วคือตัวเราเองอะ
ก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่ง

เพราะแม้กระทั่งกลุ่มเพื่อนเองซึ่งสนิทกันเนี่ย
ทุกคนก็จะแบบพูดถึงไอ้รัดเกล้าเนี่ยว่าแก
ไม่ให้ฉันใส่ไม่ให้ฉันใส่หน่อยอย่างเงี้ยเราคิดว่า เอ๊ะเราควรจะมีของขวัญให้คนไทย
ใกล้เคียงของจริงมากนะครับ มันพิเศษแล้วก็
จำนวนมีจำกัด พี่ประกาศฮะโอ้โหยอดตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ อ๋
เสียงตอบรับคือค่อนข้างดีครับ เพราะว่าจริง
ก็คือจะมีกลุ่มที่เป็นคนติดตามงานของผักกาดด้วย แล้วก็
ในกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็มีคนที่เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าเข้ามา
ติดต่อเยอะมากครับ แล้วก็สอบถามหลายๆตั้งแต่ก่อนที่ประกาศจะลง launch วันที่เป็นรีวิวตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
เรื่องจำนวนประกาศทำรอบแรกประกาศทำไม่ถึงร้อยชิ้นครับ
ก็คือทำทำเท่าที่มีแรงทำนะครับ แล้วก็ราคาราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
พี่ประกาศครับสุดท้ายนี้พูดถึงความภาคภูมิใจของคนไทยหน่อย
ที่ได้เห็นแบบชุดไทยเครื่องประดับไทยไปออกในเอ็มวีระดับโลกของน้องลิซ่าแบบนั้นฮะ
งานนี้ต้องยกความดีความชอบแล้วก็ความน่าภูมิใจสุดคือน้องลิซ่า เป็นบุคคลที่สมควรจะได้รับความรักจาก ทุกๆคน
เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีโอกาสใกล้ชิดหรอกแต่แค่เราเห็นเขาเราสัมภาษณ์เราเห็นความพยายามในทุกๆคลิปในทุกรายการหรือในทุก ทุกรูปใน ไอ จี ของเขาของน้อง
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรา support ได้เราก็จะทำเขาก็ช่วยเหลือ การโปรโมทประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันมีแต่ผลดีมันไม่มีผลร้าย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองทุกอย่าง ตอนเนี้ยว่าน้องคือแสงสว่างจุดหนึ่ง
ซึ่งทำให้คนไทยหันมามีความสุขอาจเชื่อว่าทุกคนฟังวันแรกและเห็น เอ็ม วี อะ
ไม่มีใครต้องกรี๊ดอะ ก็ถือว่าเป็นความสุขที่น้องลิซ่าเนี่ยโอ้โหให้กับคนไทยนะ
แล้วก็มันคือความยิ่งใหญ่ที่คนไทยได้เห็นนะขอบคุณพี่ผักกาดด้วยนะฮะ
ที่ให้โอกาสกับรายการของเราในการมาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับขอบคุณพี่ประกาศครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาออกรายการครับ
โอ้โหต้องขอบคุณพี่ประกาศด้วยนะครับที่สร้างความสุขให้กับคนไทยนะฮะ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จากกระแสลิซ่าฟีเวอร์นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องช่วงหน้าต้องไปดูเหตุการณ์ประทึก
ช่วงนี้น้ำป่าไหลหลากทำให้น้ำตกแห่งหนึ่งนะฮะ
เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้ามาและที่สำคัญ
เด็กสามคนนี้จะรอดชีวิตหรือไม่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะครับ
แต่มีวันนี้น้ำแรงมาก ไม่เคยพบเจอ
ทุกๆวันมีน้ำก็มาพอสมควร แต่มีวันนี้น้ำแรงมาก
ต้องเตือนกันเลยว่าช่วงนี้นะฮะฝนตกหนักและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในหลายพื้นที่
และที่ที่นี้ก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่น้ำตกผาลี่ที่จังหวัดกาลสินนั่นเองนะครับ
คือสถานที่แห่งนี้จริงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกหนักและอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากมาจนได้นะครับ
และท้ายที่สุดก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เด็กสามคนไปท่องเที่ยวเล่นน้ำตกผาลี่ตรงนี้
แล้วต้องไปติดอยู่โขดหินเพราะกระแสน้ำป่าไหลมาแรงไหลมาเชี่ยวเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณน้ำตกผาลี่ครับติดกับพื้นที่บ้านโคกกว้างที่หมู่หนึ่งตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติภูผาเหล็กเขตอุทยานแห่งชาติภูพานนั่นเองนะครับ
น่าจะมีคนหรือว่านักท่องเที่ยวติดอยู่ตรงน้ำตกแห่งนี้นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องวางแผนแล้วครับใช้เชือกหย่อนเสื้อชูชีพไปให้เด็กสวมใส่ไว้ก่อน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยคนหนึ่งได้โรยตัวลงไป

แล้วจากนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้เชือก
ผูกตัวเด็กและค่อยดึงขึ้นมาทีละคนทีละคน
จนกระทั่งทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่เรื่องของพิษโควิดสิบเก้ากันบ้างนะครับ
เราได้เห็นภาพของรถแท็กซี่จอดนิ่งจอดตายยังกระสุสารแท็กซี่
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมฮะว่าบนหลังคารถแท็กซี่ปลูกผักสวนครัวเต็มไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นกะเพราเป็นมะเขือเป็นต้นหอม
บนหลังคารถแท็กซี่กว่า สามร้อย คัน

เพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ไม่สามารถที่จะวิ่งรถได้
รถก็ต้องจอดนิ่งอยู่ในอู่แบบนี้แหละครับ
ขาดรายได้แต่สถานที่ในการเช่าจอดเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินอยู่นะฮะ
ทีนี้เราได้พูดคุยกับที่ปรึกษาสหกรณ์บวรและราชพฤกษ์แท็กซี่นะครับ
คุณถาปกรณ์อัศวะเลิศกุลเนี่ย

บอกที่ผ่านมานะทางสากรและกลุ่มผู้ประกอบการรวมถึงเจ้าของรถแท็กซี่เนี่ย
ก็ร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่าง
แต่ไม่มีหน่วยงานไหนตอบรับการช่วยเหลือเลยนะครับ
ทีนี้ก็รวมตัวกับคนขับแท็กซี่ช่วยกันเลย
พืชผักสวนครัวปลูกผักสวนครัวบนหลังคารถ
แล้วก็แวะเวียนกันมารดน้ำแล้วก็ดูแลนะครับ
เพื่อจะนำผักสวนครัวเหล่านี้มาปรุงเป็นอาหารนะครับ
วิธีการในการปลูกนะคุณอย่างที่เห็น

พลาสติกสีดำปูพื้นหลังคาใส่ดินแล้วก็โรยเมล็ดลงไป

ก็พอจะช่วยในการที่จะเป็นอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็อยู่กันไม่ได้แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้เป็นการประชดนะ
แต่ว่ามันต้องทำแบบนี้จริงดีกว่าจอดตายทิ้งไว้เฉยนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปต่างจังหวัดกันบ้าง
ต่างจังหวัดเขาได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
แต่ว่ามีคนสู้ชีวิต

ผู้ประกอบการขับรถบัตรประจำทางสีเขียวสายชนบุรีปลวกแดง
เขาบอกโอ้โหโควิดมาเนี่ยมันสู้ไม่ไหวจริงนะครับ
วิ่งรถก็ไม่ได้วิ่งไปก็ไม่มีผู้โดยสารไม่มีใครขึ้น
ทีนี้เอ๊ะทำยังไงกับรถบัตรประจำทางเหล่านี้ดี
หรือว่าเป็นร้านกาแฟที่ชื่อว่าบัสช็อปนั่นเอง
จอดขายอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าวัดป่าธรรมชาติ
ที่หมู่สามที่ตำบลคลองกิวอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราพูดถึงเรื่องของเทศกาลที่ใกล้จะมาถึงกันบ้างนะครับ
กันยายนนี้คือเทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นเอง
คุณผู้ชมครับเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสืบสารวัฒนธรรมจีนนะครับ
จัดขึ้นกลางฤดูใบไม้ร่วงเป็นการเฉลิมฉลองไหว้ดวงจันทร์
พร้อมกับชมความงามของพระจันทร์รับประทานขนมมงคลขนมไหว้พระจันทร์นั่นเอง
แล้วก็ที่สำคัญนะครับได้มีการทานอาหารร่วมกันของคนในครอบครัว
แล้วก็เฉลิมฉลองด้วยโคมสีแดงที่ประดับประดาษเป็นสีสันมากมายนะครับ
ส่วนช่วงเวลาในการไหว้พระจันทร์นะครับก็จะเริ่มต้นตอนหัวค่ำนะครับ
ซึ่งดวงจันทร์จะเริ่มปรากฏบนท้องฟ้า
แล้วก็พิธีไหว้พระจันทร์นั้นจะเสร็จสิ้นประมาณสักสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ
ส่วนวิธีการตั้งโต๊ะนะครับก็ต้องทำซุ้มต้นอ้อยมีทูบเทียน
มีกระดาษเงินกระดาษทองที่พับเป็นเงินจีนเพื่อความมงคลนะครับ
แล้วก็สัญลักษณ์ของเทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นก็คือโคมไฟ
แล้วก็จัดสิ่งของเส้นไหว้ครับ
ผมบอกถึงขั้นตอนการไหว้พระจันทร์หน่อยนะครับ
เขาบอกว่าในช่วงเช้าเนี่ยให้เราไหว้เจ้าก่อนก็จัดของไหว้ตามปกติครับ
แต่ว่าเพิ่มขนมไหว้พระจันทร์ขนมโกและขนมเปี๊ยะไปด้วยนะครับ
ส่วนช่วงสายเราไหว้บรรพบุรุษครับ
จัดของไหว้เหมือนตอนเช้าแต่ว่าขอให้เพิ่มผลไม้
ส่วนตอนค่ำนี่แหละครับก็คือไหว้เจ้าแม่ครับ
วิธีการเตรียมอาหารก็จะเตรียมอาหารเจแห้งห้าอย่าง
ก็คือวุ้นเส้นดอกไม้จีนเห็ดหูหนูเห็ดหอมฟองเต้าหู้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือขนมไหว้พระจันทร์
และนอกจากนั้นก็เตรียมขนมโกผลไม้เครื่องดื่มอย่างน้ำชา
แล้วก็มีกระดาษเงินกระดาษทองทูบสามดอก
หรือว่าทูบมังกรดอกใหญ่ดอกเดียวก็ได้

หลังเสร็จพิธีแล้วทุกคนในครอบครัว
ก็จะตั้งวงแบ่งการกินขนมไหว้พระจันทร์

ก็เป็นความรักความอบอุ่นความสุขในครอบครัวนั่นเองนะครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่นะฮะ

รวมถึงสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการอยู่เป็นครอบครัวนั่นเองนะครับ

แต่ว่าผมปิดท้ายรายการด้วยการเตรียมพร้อมในการจัดงาน
ไหว้สาพญาเต่างอยแล้วก็บวงสวงพญานาคที่จังหวัดสกลนครนะครับ
เขาจะเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว
กันยายนนะครับก็ทิ้งท้ายด้วยภาพตรงนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครั้งหน้าเราเจอกันวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาสี่โมงครึ่งเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

อย่าลืม